สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผอ.อ้อย จุฑาภรณ์อุ่นอ่อน ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
องค์การบริหารส่วนตำบลชำ อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
จากบ้านเช่าเขตเทศบาลเมืองกันทรรักษ์
หลังหายตัวไป สิบเจ็ด วัน ครอบครัวผอ.อ้อยตัดสินใจเข้าแจ้งความ
ซึ่งช่วงนั้นเธอสนิทกับนายทหารคนหนึ่ง
เพื่อนสนิทให้เบาะแสสำคัญผอ.อ้อยเคยชวนไปทวงเงินนายทหารยอดเงิน ห้าแสน บาท
แต่ทวงแล้วหลายครั้งกลับถูกบ่ายเบี่ยงก่อนหายตัวไป
หลังหายตัวไปสี่วันผอ.อ้อยส่งคลิปวิดีโอชายหน้าตาคล้ายผู้กองเน่ง
สุภาชัยโสภาอดีตนายทหารค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
กำลังนอนเล่นมือถือมาให้
ตำรวจแก่รอยไม่กี่วันพบรถผออ้อยถูกแปรสภาพ
ในอู่ทำสีที่อุบลราชธานีขายผ่านในหน้า
นำซ้ำยังถูกโอนลอยปลอมลายเซ็น
แม้ไม่มีใครติดต่อผอ.อ้อยได้แต่เฟซบุ๊กกลับเคลื่อนไหว

เฟซบุ๊คพออ้อยแชร์ข่าวพร้อมข้อความปริศนา
จะกลับบ้านได้ไหมสรุปไม่กลับ
แถมยังมีไลน์ส่งไปทวงเงินลูกหนี้
เงินถูกโอนไปยังบัญชีปลายทางคือบัญชีผู้กองเน่ง
ตำรวจแก่รอยโทรศัพท์มือถือ
พบสัญญาณมือถือพออ้อยอยู่คู่กับผู้กองเน่ง

ใกล้ฐานทหารชายแดนไทยลาวด้านจังหวัดอุบลราชธานี
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานการนำรถเก๋งไปจำนำ

การแสดงตัวเป็นพออ้อยทวงเงินลูกหนี้ผ่านไลน์

สิบเอ็ด สิงหาคมผู้กองเหน่งเข้ารับทราบข้อหา
ปลอมเอกสาร ช่อโกง และพรบคอมพิวเตอร์
เจ้าตัวให้การปฏิเสธ

ครอบครัวพลิกป่าอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี

หวังนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
เชื่อว่าเธอตายอย่างทรมาน
ในที่สุด ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
กระโหลกศีรษะชิ้นส่วนกระดูกเส้นผม

นาฬิกาในป่ารอยต่อไทยลาวกัมพูชา

ของทั้งหมดญาติยืนยันว่าเป็นของพออ้อย

ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงกับพ่อแม่

ตำรวจแจ้งข้อหาผู้กองเหน่งเพิ่ม
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนากักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

สารตัดสินประหารชีวิตผู้กองเหน่งอุ้มฆ่าผอ.อ้อย

ให้เหตุผลว่าแม้ไม่มีประจักษ์พยาน
แต่พยานหลักฐานสอดคล้องติดต่อเป็นลำดับ
ยากที่จะสร้างเรื่องปรักปรำ
ครอบครัวได้รับความยุติธรรม

ศาลอุทธรพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นประหารชีวิตผู้กองเหน่งสถานเดียว
แต่ให้แก้คดีแพ่งชดใช้ครอบครัวเพิ่มอยู่ระหว่างรอศาลฎีกาตัดสิน